เรื่องราวดีๆกับคอส้มตำคนชอบกินส้มตำ
เดี๋ยวนะชวนไปกินส้มตำตั้งแต่ตีห้าสามสิบสองเลยเหรอพี่

เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดบางพื้นที่ตื่นแล้วนะครับผม
ตื่นตั้งแต่ตีสองตีสาม นั่นแหละครับ ตื่นก่อนเราอีกนะครับ ผมก็เลยมีเมนูเด็ดๆนะครับ เออครับใช่ฮะ
ที่จังหวัดสวรรค์ไม่ใช่ที่จังหวัดสุโขทัย
อำเภอสวรรคโลกครับคุณผู้ชม
เขาบอกว่าเป็นเมนูเด็ดส้มตำนางฟ้า

เห็นไหมครับนางฟ้านะครับแต่งหน้าขาวๆแบบนี้นะครับ
คือส้มตำเนี่ยเด็ดน้อยกว่าแม่ค้า

ฉันอยากรู้เวลาที่เขาต้องตื่นมาแต่งหน้าแต่งตัวจังเลยเนี่ย
เขาตื่นมาเนี่ยครับเขาบอกว่า

ทำทรงผมก็หมดไปแล้วครับ
ไหนจะเตรียมเครื่องเคียงเตรียม มะละกอ
เตรียมครกเตรียมสากเตรียมมะนาว

คือตื่นแต่เช้าแต่เดี๋ยวขายจริงห้าโมงเย็นนะพี่
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเรื่องเวลาเรื่องรายละเอียด
เพราะว่าต้องเขียนคิ้วโก่งใช่ไหม
แต่งชุดไทยตำไปเรื่อยนะครับ

ใครจะคิดว่านี่คือเจ้าของร้านส้มตำนางฟ้า
ประจำตลาดซอยแปดเขตเทศบาลเมืองสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย

บอกว่าเป็นการแต่งชุดไทยที่ไม่เหมือนใคร

คนนี้แหละครับชื่อนายชัชวานชมชิดเจ้าของร้านวัยสามสิบปีบอกว่า

ตั้งแต่เป็นนักศึกษาโดยมีชุดไทยสะสมกว่า หนึ่งร้อย ชุดครับ

และเมื่อแต่งชุดไทยสวยๆเวลาตำส้มตำแล้วเพลินเพลินลูกค้าก็เรียกเรียกนะครับ
ลูกค้าให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับ
ฟังเสียงซะหน่อยไหมว่าเธอทำไมถึงกล้าจังเลย

ก็ดีเขาจดจำเราง่ายขึ้นพอจดจำ
ง่ายเขาก็อยากแบบเหมือนอยากลองชิมมันเอ๊ะมันแต่งตัวแปลกมันต้องมีอะไร
ชุดของเราเอง มีหลายชุด หลายคอนเซปต์แล้วแต่ค่ะบางทีเป็นสาวเหนือเป็นสาวใต้สาวภาคกลางสาว มีเยอะไหมชุดไทย
อีสานแล้วแต่ เอานี่นี่นี่คนเดียวกันกับเมื่อกี้ ใช่ไหม คนเดียวกันใช่ไหม ครับเออ นี่ ลบหน้า ลบหน้าแล้ว จำไม่ ได้เลย เออ ครับ ใช่ ใช่คนเดียวกันดูโครงหน้าเขาเนี่ยครับ แบบ เป๊ะเลยทีเดียวนะครับ
เวลาหันมาแต่งปั๊บ

ส้มตำไทยตำปูตำปลาร้า
เด็ดสุดนะครับก็คือส้มตำหลวงพระบาง
เธอจะใส่กะปิน้ำปลาร้า

กระเทียมใส่ไปมะกอกป่าใส่ไป

โยนลงไปสไลด์แผ่นบางๆนะครับ
บอกเลยว่าน้ำลายไหลแล้วครับ

สามสิบบาทเท่านั้นนะฮะ โอ้เนี่ยแหละ เออ โอ้ แต่เธอให้เยอะนะ
ให้เยอะดีอะ ใช่ครกละสามสิบบาทนะคะ
ถ้าเกิดว่าอยากแวะไปลองชิมอยากไปอุดหนุนไปได้เลยนะ
เมื่อกี้อย่างที่บอกไงว่าตื่นแต่เช้าก็จริง
มาแต่งหน้าแต่งตัวเตรียมของขายจริงค่ะ
คุณผู้ชมห้าโมงเย็นจนถึงสองทุ่มหรือจะโทรศัพท์ไปสอบถามก็ได้
เราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้อยู่หน้าจอขึ้นเฟซบุ๊คให้ด้วย
นางฟ้าส้มตำแคปหน้าจอไทยรัฐทีวีตอนนี้ได้เลยนะคะ
โทรศัพท์ไปได้ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปด

โทรไปเลยครับกำลังตื่นกำลังเงี้ย

จะดูนะครับเพราะว่าเธอดูสะอาดมากใส่ถุงมืออย่างดี
ยอดเยี่ยมจริงนี่ครับถูกหลักอนามัยทุกอย่างนะครับ
อุดหนุนกันหน่อยนะครับที่สวรรคโลกสุโขทัย

อยู่ตลาดซอยแปดเขตเทศบาลเมืองสวรรคโลกที่สุโขทัยนะคะ